คุณผู้ชมมีใครเคยเบื่อแฟนเบื่อสามีที่บ้านกันบ้างไหมคะ
คือมีผู้หญิงชาวเมียนมาร์คนหนึ่งเธอบอกเบื่อเบื่อ
เบื่อสามีตาคนนี้มากเลย

ไม่สบายอยู่บ้านหยุดงานใช่ไหม

ชวนทะเลาะเลยบอกทำไมแม่เธอต้องด่าแม่ฉันอะ

เลือดเพียบเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับแค่เรื่องกินเหล้าประมาณนั้นนะครับ ก็ผมก็กินทุกวันนะครับ เรื่องเพื่อนเพื่อนลูกไอ้ประมาณนั้น ลูกสองไอ้ผมไม่ลูกสองก็ใช่ไหมล่ะ ไอ้คนนี้ก็อยู่บ้านเขาไอ้คนนี้ก็อยู่บ้านผมไง เหรอกินอะไรนานยัง เหรอเราทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ เรื่องอะไรนะ เออ

อย่างนี้อยู่นิดนึงเหมือนกันนะคะ

เห็นเลือดที่ไหลตรงไหล่ข้างซ้ายไหม

คือเขามีแผลถูกมีดกรีดที่อกข้างซ้ายเป็นรอยยาวกว่าสิบเซนติเมตรค่ะ
กู้ภัยก็เร่งประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสระบุรีนะคะ
คุยพอรู้เรื่องแต่ลิ้นจะเปรี้ยเพราะยังคงเมาอยู่

คือหนึ่งเก้าหนึ่งเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายชาวเมียนมาร์ถูกแทง
ก็ประสานกู้ภัยกับชุดสายตรวจตำรวจสระบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตรงจุดเกิดเหตุเป็นห้องเช่านะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลตลิ่งชันในอำเภอเมือง

วินอูเนี่ยนั่งเลือดอาบอยู่
ภรรยาคนเจ็บด้วยที่เป็นชาวเมียนมาร์เหมือนกัน ครับ
อองลวินอูยังเมาอยู่เนอะคุยกับเมียก่อนแล้วกัน

เธอบอกเธอกับสามีเนี่ยเป็นคนงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในตำบลตานเดียว
วันนี้ก็เธอไม่ได้ไปทำงานเพราะเธอไม่สบายนอนอยู่บ้าน
ผัวก็ไม่ได้ไปทำงานเหมือนกันแต่ไม่อยู่บ้านออกไปกินเหล้ากับเพื่อน
ไปตั้งแต่เช้าแล้วสี่โมงเย็นผัวกลับมาปลุกเธอที่หน้าห้องพัก
เธอก็เดินไปหน้าห้องพูดคุยก็บ่นตามภาษาเมียเนาะ
บอกกินได้ทุกวันเลยนะเหล้าอะเมาแล้วก็ไปนอนเถอะเธอว่าอย่างนี้
นายอองลวินอูก็เลยชวนทะเลาะเลยบอกทำไมแม่เธอต้องมาว่าแม่ฉันด้วย
เธอก็เถียงกลับไปบอกว่าจะไปว่าเรื่องอะไรไม่มีใครเขาว่าใครทั้งนั้นนั่นแหละ
แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาจนกระทั่งมีจังหวะหนึ่ง
นายอองลวินอูอะเหมือนเดินไปประชิดตัวภรรยาเธอก็ตกใจใช่ป่ะเธอก็เลยถือมีดคัตเตอร์
ถือไว้ที่มือเนี่ยเหมือนแบบพยายามที่จะป้องกันตัว
แล้วจังหวะเดินมาประชิดเธอเอามือผลักอกสามีออก
โดยที่กำมีดไว้ในมืออยู่ ลืมไปว่าในมือถือมีดอยู่ไง
มันก็เลยไปบาดเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายเธอบอกเธอไม่ได้ตั้งใจจะแทงหรืออะไร
แล้วเธอเห็นเลือดมันออกเยอะมากเธอก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
คนโทรแจ้งก็เธอนี่แหละเธอบอกว่าเบื่อค่ะ เบื่อสามีมากเลยค่ะ
แต่งงานอยู่กินกันมาสองคนมีลูกสองคนเนี่ยคนโตห้าขวบอยู่กับปู่กับย่า
ครับคนเล็กขวบเศษอยู่กับตากับยายมันกินเหล้าทุกวันค่ะ
อย่างนี้ต้องเลิกสิ ไม่เลิกค่ะเพราะว่ารัก
ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายด้วยรักมากแต่ก็เบื่อมากเหมือนกันค่ะ
แล้วทะเลาะเรื่องอะไรล่ะ ทะเลาะเรื่องอะไรล่ะ

ก็กินเหล้าอย่างนี้แหละ กินเหล้า
เราไม่พอใจเหรอหรือไง
เป็นคนกินเหล้าเก่งมากินอยู่ประจำใช่ไหมครับ

ไม่ไม่ทะเลาะกันทั่วหรอกวันนี้หนูก็ไม่สบายวันนี้ไม่ไปทำงานรออยู่
ล่าสุดเมื่อเช้านะคะได้รับการเปิดเผยจากพนักงานสอบสวนสพเมืองสระบุรีว่า

ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วเนาะไม่ติดใจเอาความเมียนะคะ

ขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเฉย
พอเย็บแผลอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ยิ้มร่า

รักเหมือนเดิมเขาไม่ได้ไม่รักกันก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้ไม่รักกัน

เพราะกินเหล้าทุกวันกินตั้งแต่เช้าเบื่อแต่รัก
ถ้างั้นแก้ปัญหาก็คือตัดเหล้าออกไปซะชีวิตรักจะได้ราบรื่น
ไม่รู้แก้ได้ไหมคุณต้องหันไปถามคนนั้นน่ะ